นั่นก็คือราหูอมพระอาทิตย์หรือว่าสุริยุปราคาบางส่วน
คุณผู้ชมจะได้เห็นเนี่ยนะคะเป็นสุริยุปราคาแบบวงแหวน อืม

คุณผู้ชมจะได้เห็นพระอาทิตย์ยาวนานที่สุดในรอบปี
อยู่กันยาวไปเลยค่ะกับดวงอาทิตย์ สิบสอง ชั่วโมง ห้าสิบหก นาที
คุณผู้ชมคะ นานทีเขาบอกว่าถึงจะเกิดตรงกันแบบนี้
ปรากฏการณ์ดาราศาสตร์เนี่ยนะคะสุริยุปราคาบางส่วน
คือจะเกิดขึ้นเหนือท้องฟ้าเมืองไทยเวลาประมาณบ่ายโมง
ไปจนถึงสี่โมงเย็นสิบนาที
คุณผู้ชมจะสามารถมองเห็นได้ทั่วประเทศนะคะ
วันนี้ยังตรงกับวันคริสมายัน
เวลากลางวันยาวนานที่สุดในปี สองพันห้า
ดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเวลาประมาณตีห้าห้าสิบเอ็ดนาที
ตกเนี่ยนะคะหกโมงเย็นสี่สิบเจ็ดนาที
รวมๆแล้วดวงอาทิตย์จะอยู่บนท้องฟ้า สิบสอง ชั่วโมง ห้าสิบหก นาที ครับ
เราจะได้เห็นแสงพระอาทิตย์นานที่สุดในรอบปี

ก็จะร้อนใช่ไหม ร้อนค่ะ

พอเห็นแสงแดดยาวแบบนี้

สำหรับปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วนครั้งต่อไป

เพราะว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้า
คือพลาดวันนี้คุณผู้ชมรอไปอีกเจ็ดปีค่ะ

คือวันนี้เดี๋ยวรอดูตอนสี่โมงเย็นด้วยถูกไหม
ช่วงบ่ายจนถึงสี่โมงกว่า
แต่อย่างหนึ่งที่ฉันอยากรู้ว่าคุณมนุดี
คือเวลาที่มันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้
ดิฉันอยากรู้ว่าแบบพวกหมอดูเขาจะมีการออกมาเตือนไหม
ว่าแบบเอ้ยมันจะต้องราศีนั้นราศีนี้
จะต้องปฏิบัติตัวทำตัวยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือความความเชื่อทางโหราศาสตร์กับดาราศาสตร์นี่
มักจะผูกโยงด้วยกันมาด้วยกันคู่กัน
เพราะฉะนั้นแล้วหมอช้างอาจารย์ทศพรศรีตุลา
มาโพสต์คำพยากรไว้ในเฟซบุ๊คแบบนี้
บอกว่าทั้งสิบสองราศีช่วงนี้อยากให้งดกิจกรรมที่โลดผล

ควรสวดมนต์เป็นประจำจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน

ราศีที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษมีสองราศีค่ะ
คือเนี่ยค่ะตามจอเลยขึ้นอยู่บนหน้าจอราศีเมทุนนะคะ
สำหรับคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคม
และราศีธนูคือคนที่เกิดตั้งแต่สิบหกธันวาคมถึงสิบสี่มกราคม

ขอให้แค่มีสติดูแลตัวเองดี

คุณผู้ชมอยากทราบว่าไอ้คำว่าหมั่นดูแลตัวเองมันต้องทำยังไง
ก็คือมีสติอะมีสติหมอช้างทศพรเนี่ยบอกนะคะ
รายละเอียดเพิ่มเติมบอกทีมข่าวเลยบอกว่าสองราศีธนูแล้วก็เมถุนเนี่ย
ต้องระมัดระวังพิเศษก็คือเรื่องหนึ่งการเดินทาง อ่า
แล้วก็ระวังเรื่องการโดนแสงของคลาส
คือช่วงที่เกิดเกิดปรากฏการณ์เนี่ยพยายามอย่าออกไป
อย่าไปรับแสง อย่าไปรับแสงจะทำให้มีเคราะห์ติดตัว

ระวังเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน
ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุการเจ็บป่วย
อย่างนี้อย่างนี้คืออยู่แต่ที่บ้านไม่ต้องออกไปไหนเลยมั้ง

แต่ถ้าเกิดออกไปก็ต้องมีสติไงใช่ต้องมีสติ
ระมัดระวังนะคะแต่ก็
หมอช้างบอกแหมมันมันก็อย่างที่คุณบอกอะ

แค่เพิ่มความระมัดระวังเท่านั้นเอง
จะไปไหนก็ระมัดระวังให้เป็นพิเศษ
สวดมนต์อันนี้ก็เป็นความเชื่อในแบบฮินดู

ก็ให้ใส่เครื่องประดับสะท้อนแสงสีเงินเอาไว้
ก็เชื่อว่าเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกัน
สะท้อนป้องกันภัยอะไรได้บางส่วน
นะครับก็เป็นเรื่องราวของดาราศาสตร์
กับเรื่องของดวงดาวใช่ไหมโหรศาสตร์ร่วมกันไปนะครับ